ส่วนช่วงนี้นะครับมาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจรอบโลกกันครับ
หญิงเดี่ยวรอบ สิบหก คน น้องเมรัชนกอินทนนท์มือ สาม ของรายการ
ใช้เวลา สี่สิบเอ็ด นาทีเอาชนะนักแบดมินตันรุ่นพี่
ก็คือนิชชาออนจินดาพลมือสิบแปดของโลกไปสองต่อศูนย์เกม
คะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก รอบ แปด คนนะครับ
เข้าไปเจอกับเยียวเจียมินจากสิงคโปร์ในคืนนี้ครับ
ส่วนบุษนันอึ้งบำรุงพันธ์แพ้จางเป่ยหวนมือสี่ของรายการ
จากสหรัฐไปศูนย์ต่อสองเกมนะครับ สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด